คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ

ว่ามีลุงท่านหนึ่งนอนเสียชีวิตอยู่บนฟุตปาดนะฮะ
แล้วก็ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไปตรวจสอบแล้วครับ
ยิ่งช่วงนี้มีข่าวเรื่องของโควิดสิบเก้าระบาดกลับมาอีกระลอกหนึ่ง
ก็กลัวว่าผู้เสียชีวิตจะเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าหรือเปล่า

ในการเข้าไปเก็บศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ
ทางด้านของสาววัดสอบสวนสพพระประแดงนะครับจังหวัดสมุทรปราการ
ได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตบริเวณหน้าหมู่บ้านสุขนิเวศสาม
ข้างร้านขายผลไม้นะครับถนนสุขสวัสดิ์ตำบลบางครุอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ทีนี้ก็มีการประสานเจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตันยู

จุดนี้นะครับพบร่างผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
เป็นชายทราบชื่อว่านายเล็กปิ่นปานอายุหกสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นชาวบ้านตำบลบางครุอำเภอพระประแดง
นี่แหละครับมีอาชีพรับจ้างทั่วไปแล้วก็คอยช่วยขายของ
ที่ร้านผลไม้ตรงจุดเกิดเหตุ
นอนเสียชีวิตอยู่ในลักษณะนอนหงายนะครับ
ใส่เสื้อเชิดลายสก๊อตสีฟ้าขาวกางเกงขายาวสีเทา
ใส่แมสหน้ากากอนามัยสีดำนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนและเจ้าหน้าที่ของ

ก็ไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือการถูกทำร้าย
สภาพศพไม่มีการถูกทำร้ายนะฮะ
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตจากโรคประจำตัว
แต่ทีนี้วิธีการในการที่จะเก็บศพไปชนะสูตรนั้น

แล้วก็หลังจากที่มีการเก็บศพแล้ว
ก็นำส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
ทีนี้ทางด้านของแม่ค้าขายอาหารอีสาน

เล่าให้ฟังนะฮะบอกว่าป้าร้านขายผลไม้เนี่ย

เพราะลุงเอาโต๊ะเล็กมาแล้วก็นอนเหมือนนอนแหงหน้าคุณ
แล้วก็มีลักษณะการหายใจแรง
ทีนี้ป้าร้านขายผลไม้ก็ขอความช่วยเหลือจากแม่ค้าร้านอื่น
โดยเฉพาะแม่ค้าร้านอาหารอีสานเนี่ยนะฮะ
ทีนี้แม่ค้าร้านอาหารอีสานก็เดินมาดู
ตอนแรกนึกว่าเป็นขี้เมาที่ไหนมานอน
แต่ทีนี้พอมาเห็นว่าเป็นคุณลุง
ก็เลยพาคุณลุงลงมานอนข้างล่างกับพื้น
และทีนี้คิดว่าคุณลุงจะฟื้นขึ้นมาเอง

แต่ทีนี้ผ่านไป ยี่สิบ นาทีนะครับเดินกลับมาดูอีกครั้ง
พบว่าลุงแน่นิ่งเอานิ้วไปอังจมูกฮะ

ทีนี้ก็ต้องดูผลการชนะสูตร
ว่าคุณลุงคนนี้เสียชีวิตได้อย่างไรนะฮะ